คุณผู้ชมค่ะเมื่อคืนนี้นะคะบอกว่าปังมากจริงนะคะ
งานสมาคมภูมิกับภาพยนตร์ไทยโอ้โหดาราไปเพียบเลย

เจอพี่ปูแบ็คเฮดก็ถามเขาเรื่องความรักนิดนึง
พี่ตรงพี่เต๋อมาเปลี่ยนภาพปูแบ็คเฮดเลยค่ะ
แฟนใหม่กับคุณแจนจังอายุห่างกันยี่สิบ
ถูกต้องพี่ปูห้าสิบสองแจนจังยี่สิบแปด
ค่ะครบก็มีดราม่าบอกอุ๊ยทำไมมูฟออนเร็วจัง

ซี่พี่ปูบอกไม่ได้สนใจเรื่องนี้
ไปฟังทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะ

เพราะมันทรมานอยู่เหมือนกันในช่วงเวลานั้น
เพราะว่ามันบอกจริง

ใช่ครับก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานนะครับ
เป็นแฟนกันหรือยังคะถ้าหนูรบกวนถาม
เขาจริงตอนนี้มันก็เริ่มพัฒนาไปในด้านนั้นได้แล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเห็นพี่ปูแบบนี้
หน้ายังเด็กหน้ายังละอ่อนอยู่เลยนะคะ